เพิ่มเป็นสิบที่นั่งเป็นการแข่งขันระหว่างสองพรรคการเมืองคือภูมิใจไทยและเพื่อไทยการเลือกตั้งสี่ปีที่แล้วพรรคภูมิใจไทยสา

แต่บุรีรำก็มีพื้นที่รูรั่ว
และอาจถูกเจาะไข่แดงได้เช่นกัน

อดีตสสบุรีรัมย์หลายสมัย
พบศึกหนักเมื่อพักเพื่อไทยส่งนายสุร
ดีอดีตสสบุรีรำลงชิงชัย

แต่นายรังสิกรชนะมากกว่า

ประกอบกับนายสุรศักดิ์ขยันลงพื้นที่

นายรังสิกรคงต้องหืดขึ้นคอ

คือเขตเจ็ดอำเภอประคำ โนนสุวรรณ
หนองกี่และอำเภอหนองหงส์นายพรชัยศรีสุริยันโยธินที่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สอบตกในนามพรรคเพื่อไทย คราวนี้นายพรชัยขอกลับมาสวมเสื้อพรรคภูมิใจไทย
แต่ต้องพบศึกหนักพอสมควรเมื่อหลายพักส่งคนมาสู้
พรรคเพื่อไทยส่งนายพันธนูวันกลางซ้ายลูกชายดรหนูแดงวันกลางซ้าย
อดีตสสบุรีรัมย์หลายสมัยที่อาศัยฐานเสียงจากกลุ่มวัยรุ่น
ก็หวังล้มยักษ์สนามนี้ ขณะที่พรรคไทยสร้างไทยส่งนายพีรวัฒน์พันธ์สำริด
หรือสจโจ้นักการเมืองหนุ่มฝีปากกล้า
วัดกันปอนต่อปอนฐานนิยมส่วนตัวของนายพรชัยถือว่ายังเหนือกว่าเล็กน้อย
แต่เขตนี้ใครแผ่วปลายก็สอบตก
ส่วนอีกแปดเขตเลือกตั้งคอการเมืองคาดการณ์กันว่าผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทย

หนึ่งในสนองเทพอักษรนรงค์เจ้าของพื้นที่เป็นสสมาตั้งแต่ปี สองพัน
เขตสองกล่องดวงใจเนวิน ส่งลูกชายคนโตนายชัยชนกชิดชอบทายาทรุ่นที่สามแห่งตระกูลชิดชอบ
ทิ้งเก้าอี้ อี ซี โอ ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกระโดดเข้าสู่สนามการเมืองระดับชาติอย่างเต็มตัว
เขตสามภูมิใจไทยส่งนายอดิพงศ์ทิติพิทยา
เขตห้านายโสพลสารามอดีตรัฐมนตรีและสสหลายสมัยของพรรคภูมิใจไทย
ฐานเสียงตัวและฐานเสียงพักก็ยังเต็งหนึ่ง

น้องชายนายทรงศักดิ์ทองศรีก็แทบจะนอนมา

แม้ต้องเจอกระดูกชิ้นโตอย่างนายจำรัฐเวียงสงจากพรรคเพื่อไทย
แต่เขตนี้โอกาสยังเป็นของนายจักริด
เลือกตั้งคราวนี้บุรีรำจึงกลายเป็นสนามสงครามแห่งศักดิ์ศรี
ของครูใหญ่ในวินชิดชอบอีกครั้ง
ว่าจะสามารถกวาดทั้งสิบเก้าอี้ยกจังหวัดได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน